อีกหนึ่งคลิปที่แชร์กันว่าโลกโซเชียลเหมือนกัน
เป็นคลิปบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ขณะที่มีโชเฟอร์แท็กซี่เขาไปทำร้ายคนที่เป็นอัมพฤกษ์

คลิปนี้ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำแบบนี้ไม่ดีแน่ๆค่ะ
เห็นไกลนะแต่ก็รู้ว่าเตะนะ
ใช่เห็นว่าเตะอยู่แล้ววงกลมเป็นสีแดงไว้ให้นะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกแชร์ผ่านเว็บไซต์พันทิพย์นะคะ
สมาชิกใช้ชื่อว่านักรักใจโยเยค่ะ
เล่าว่าเหตุนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หอพักอาคารมาเกิด
เลขที่ สองหนึ่งศูนย์ห้าทับสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลบางไผ่

เหตุเกิดวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะ
คนขับแท็กซี่สองคนเนี่ยร่วมกันทำร้ายคนเป็นอำมพลึก
ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ทะเบียนหอหีบสบฤษีสี่สองเก้าหนึ่งไม่ทราบชื่อ
ส่วนชายอีกคนชื่อนายอำพรนิยมค่ะ
ชายที่เป็นอำมพลึกเนี่ยเขานั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็เตะ

จากนั้นก็กลับมาเตะซ้ำอีก
พร้อมกับบอกว่าไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้น
แต่เราไม่ควรที่จะทำร้ายคนพิการหรือคนไม่มีทางสู้
ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายได้แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ขณะที่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
พอมีประเด็นแบบนี้ก็รีบติดต่อไปยังคุณกันสชาวิทย์กุรสุวรรณนะคะ
ซึ่งก็เป็นพี่สาวของชายอมพลึกที่ถูกทำร้าย

บอกว่าตัวเองยังไม่รู้ว่าน้องชายกับคนขับแท็กซี่

ทั้งคู่อาศัยอยู่ในหอพักที่เดียวกัน
น้องชายอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายไม่ทำงานค่ะ
ในวันเกิดเหตุน้องชายได้ออกมานั่งหน้าห้อง
คนหนึ่งขับรถอีกคนนึงทำท่าจะเดินไปขึ้นรถ
แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นก็เดินเข้าไปเตะน้องชาย
อย่างที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
จากนั้นก็กลับมาเตะซ้ำอีก
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเธอสันนิษฐานว่าเรื่องอาจจะเกิดจากที่น้องชาย
บ่นเรื่องรถแท็กซี่เสียงดัง แล้วก็มีกลิ่นควันเหม็นใส่ห้อง อืม
ก็เลยทำให้คนขับแท็กซี่ทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่พอใจ นะคะ ไม่พอใจครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสมชายอรพักดี
พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูทร

ก็บอกว่าขณะนี้กำลังรอผลตรวจจากใบรับรองแพทย์อยู่
แล้วก็วันนี้จะมีการนัดสอบปากคำฝ่ายผู้เสียหาย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายแจ้งความไว้ว่าถูกแท็กซี่ทำร้ายร่างกายเท่านั้นนะคะ
แต่ก็เป็นคลิปหนึ่งแล้วก็เป็นกระทู้หนึ่งในโลกโซเชียล
ที่หลายคนก็อู้ น่ากลัวเหมือนกัน.
เป็นกรณีของคนขับรถโดยสารนะ
ที่ทำร้ายคนริมถนน

จำได้ไหมครับคนขับรถตู้ที่ชก
ทำร้ายนักท่องเที่ยวที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ปรากฏว่าตอนนี้คือตำรวจเขาปรับไป ห้าพัน บาท
แล้วก็ให้เหมือนว่าตรวจสอบดูแล

เพราะว่าจะมีผลต่อการต่อใบอนุญาต
แต่ว่าคนขับรถตู้เขาบอกว่าเขาก็หงุดหงิดโมโหเหมือนกัน
เพราะว่าชาวต่างชาตินั้นเข้ามาคอยเคาะกระจกรถ
เหมือนว่าตามมาเคาะกระจกรถตลอดเวลา
จึงเกิดเป็นกรณีการชกต่อยกันนะครับ